ทีป๊อปกระแสแรงมากในตอนนี้นะคะ
แรงขนาดที่ว่านายวาดที่นายกคนที่สามสิบคุณทิมพิธาเนี่ยนะ
พูดถึงว่าเป็นซอฟต์พาเวอร์ของประเทศไทยเลยนะ
เดี๋ยวไปดูบางช่วงบางตอนที่คุณทิมนั้นพูดถึงกันค่ะ
เพลงเพลงเพลงเอ่อเพลงดังของเขาตอนนี้มีออกเพลงใหม่ขึ้นมาเพิ่งออกล่าสุดขึ้นมา

อันนี้นี่คือเป็นอันที่สองที่จะต้องผลักดันให้ให้สุดให้ได้

คนเม็กซิโกสนใจวัฒนธรรมไทยขึ้นมาแล้วตอนนี้กำลังมี
บราซิลสเปนโปรตุเกสเยอรมันอิตาลีเม็กซิโกเนี่ยที่

เป็นคลิปที่หลายคนนะทั้งกดไลค์และกดแชร์
เพราะว่าบ่งบอกถึงการเปิดกว้างในเรื่องของเพศนะคะ
รวมถึงเป็นความหวังให้กับศิลปินไทยด้วย
วงการบันเทิงบ้านเราจะพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น
ถ้าได้แรงสนับสนุนจากผู้ใหญ่ในบ้านเมืองนั่นเอง
น้องวงโฟมิกค่ะเผยความรู้สึกนะว่าดีใจมากเลย
ที่ว่าที่นายกคุณทิมพิธานะคะได้พูดถึงพวกตน
รวมถึงค่ะแนวทางในการสนับสนุนด้วยนะ
โอกาสดีน้องมาโปรโมทซิงเกิ้ลใหม่ค่ะ
ฝากไปถึงวาทินายกคนใหม่ด้วยคะ

ก็ถ้าแบบได้เป็นรัฐบาลหรือได้เป็นนายกอะไรอย่างนี้
อยากให้ช่วยแบบพัฒนาในทุกด้านอะไรอย่างนี้

เพราะเป็นสิ่งที่นินประสบอยู่เองด้วยแล้วเราก็เป็นทีป๊อปด้วย
เราอยากให้คนไทยได้โชว์ศักยภาพมากขึ้นรวมถึงเรื่องปากท้องหรือเรื่องต่างอะไรอย่างนี้

บางทีเราแบบว่าเราคิดว่าถ้าเราแบบเป็นศิลปินในยุคที่ประเทศมันดี

เราก็อยากรู้ว่าตัวเองจะเติบโตได้แค่ไหนแล้วก็ประเทศจะดำเนินไปได้ไกลแค่ไหน
ก็ฝากให้ดูแลประเทศไทยให้ดีๆ แล้วก็เจริญเจริญต่อไปด้วยนะครับ ว่าที่ นายก ด้วย เออ ค่ะ อ๋อ น้องไป เขา ดังที่ นู่น อืม ค่ะ เอ อ น้องๆเนี่ยเขาไปเล่น คอนเสิร์ตมี fan meeting ที่นั่นนะคะ แฟนเม็กซิโกเนี่ยก็ชื่นชอบเหมือนกันที่ สำคัญเป็นแฟนบราซิลเนี่ยก็ชื่นชอบน้องๆมากเลย เป็นที่น่าจับตามองนะ แต่ เมื่อกี้มันมีภาพบรรยากาศที่ ขึ้นมาเนี่ยเป็นบรรยากาศที่เม็กซิโก อ๋อแฟ น คลับเขาเยอะมากค่ะ ค่ะเป็นกำลังใจให้กับศิลปินไทยด้วยอย่างที่ว่าที่นายกบอกไปซอฟต์พาวเวอร์ดีๆนี่เองค่ะ อืมค่ะ